คุณผู้ชมไปที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
มีชาวบ้านบอกว่าเมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมา
เขาได้ยินเสียงคนขุดดินอยู่ริมถนนคือเสียงขุดดินดังมาก

แล้วเขาก็พยายามส่องดูว่าเป็นใครมาทำอะไร
ชาวบ้านบอกว่าคนหนึ่งเป็นผู้ชายแน่
ส่วนอีกคนนึงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยไม่รู้
ขุดดินเสียงดังเลยแล้วก็เหมือนกับจุดทูบด้วย
แต่ชาวบ้านบอกไม่กล้าดูคือมันตีสามคุณผู้ชม
เขาก็กลัวอันตรายด้วยแล้วก็กลัวสิ่งลี้ลับด้วย
ใช่ไงแต่พอตอนเช้าไปดูนะ
จุดที่มีคนมาขุดดิน
มีศพเด็กทารกถูกฝังอยู่

น่าจะอายุคันประมาณสักห้าหกเดือน
อายุคันเท่ากับว่ายังไม่ได้คลอดออกมา
ห่อด้วยผ้าขนหนูสีขาวลายดอกไม้สีฟ้า
สายรกยังติดอยู่ที่สดืออยู่เลย
ชาวบ้านแถวนั้นก็ไปตรวจสอบว่าเอ๊ะมีคนท้องหรือเปล่า

ตำรวจสพสำรงเหนือก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ไปพร้อมกับมูลนิธิป่อเต็กตึง
นี่คือซอยศรีด่านเก้าทับสามหมู่เก้า อำเภอเมืองสมุทรปราการ
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
จุดที่พบศพเด็กทารกจะอยู่ตรงกันข้ามกับแคมป์คนงานก่อสร้าง
ก็เป็นป่ากกอะค่ะป่าสูงนี่สองเมตรได้นะ
นางจันสุวรรณอายุสามสิบหกปี
คนที่อยู่ในแคมป์คนงานก่อสร้างเขาเล่าให้ฟัง
ว่าตีสามที่เขาได้ยินเสียงคนขุดดินเนี่ยเขาตื่นมาเข้าห้องน้ำ
ได้ยินเสียงขุดดินดังมากไม่กล้าเดินออกไปดู

พอหกโมงเช้าเลยเดินออกมาดูปรากฏว่า
มีรอยคนไปขุดดินจริง
แต่ก็ไม่ทันได้คิดอะไรอะนะแต่เหลือไปเห็นว่าเอ๊ะ มีทูบปักอยู่ด้วย
แล้วก็จุดที่ขุดดินมันเป็นหลุมยังไงก็ไม่รู้
ก็เลยไปเรียกเพื่อนให้มาดูเลยช่วยกันขุดค่ะ
ปรากฏว่าพอขุดไปปุ๊บโอ้โห
เจอผ้าเหมือนกับผ้าขนหนูอะนะ
เปื้อนเลือดห่ออะไรอยู่ก็ไม่รู้
ก็เลยมั่นใจว่าเป็นเด็กแน่
เด็กถูกทิ้งแน่ก็เลยไม่กล้าแกะดูไม่กล้าดูต่อ

ประสานตำรวจสพสำรงเหนือมาตรวจสอบนะคะ
ปรากฏว่าเป็นศพทารกเพศชาย
คาดว่าอายุคันประมาณ ห้าหก เดือนนะคะ
พอเช้ามาประมาณหกโมงกว่าพี่เปิดประตูแล้วพี่ก็พบหลุมเนี่ยจ้ะ
หลุมแล้วก็มีทูปปักอยู่ดอกนึง
ทีนี้พี่ก็ไม่กล้าไม่กล้าขูดพี่ก็เลยไปตามคนมาช่วยดู
พี่เอกใจว่าทำไมต้องมีทูบปักแบบ
ถ้าเกิดเขาขังฝังแมวฝังอะไรอย่างนี้ค่ะ

ช็อกค่ะ กินข้าวไม่ได้เลย
เพิ่งจะฟื้นเมื่อเช้านี้เองเหลืองไปหมดเลยอะ
พี่ไม่เคยพบอะไรแบบนี้ไงครั้งแรกในชีวิตเลย
ทีนี้ค่ะทางเจ้าของอู่ซ่อมรถที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
นายบรรเทาหอมชื่นบอกว่าอ๋อได้ยินเหมือนกัน

ได้ยินเสียงคนขุดดินเสียงดังมาก
ดังจนต้องตื่นมาดูอะ แล้วเห็นว่ามากันสองคนค่ะ ค่ะ
นั่งทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้คนหนึ่งเป็นผู้ชายผู้ชายเนี่ยเป็นคนขุด
ส่วนอีกคนนึงไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนั้นมืดมาก
แต่เห็นว่าอีกคนนึงเนี่ยนะกำลังยืนใช้โทรศัพท์มือถือส่องไฟฉายอยู่
คือผู้ชายอะขุดดินอีกคนนึงยืนใช้มือถือส่องอยู่ไฟให้อ่า
บรรเทาบอกว่าก็กะว่าจะไปหยิบไฟฉายในบ้านมาส่องดูเหมือนกันแต่ก็ไม่กล้าไง
กลัวว่าจะอันตรายก็เลยยืนดูอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงนะแล้วก็กลับไปนอนต่อ
ส่วนตัวก็สงสัยเหมือนกันว่ามีใครเอาศพไปฝังเอาไว้หรือเปล่า
แต่อีกใจก็เอ๊ะคนอาจจะแค่มาตัดไม้ละมั้งตรงนั้นต้นไม้ล้มอยู่เยอะ
แต่พอตอนเช้ามารู้ว่าคนเอาศพเด็กทารกมาฝังไว้ก็โอ้โห
ใช่แน่เลยเมื่อวานตอนตีสามก็เห็นอยู่
คนมันก็ทำไปได้ไงครับเพราะว่าเราเลี้ยงหมาเรายังรักนะครับ
เห็นแล้วแล้วอวัยวะเขาครบหมดแล้วด้วยครับก็น่าจะเป็นคนในระแวก
เขาเป็นคนที่อื่นผมว่าเขาใส่ถุงแล้วโยนทิ้งมันจะง่ายกว่าไหมครับมันจบนะ
พันธุ์ตำรวจเอกจำรัฐจันแดงผู้กำกับการสพสำรงเหนือ
สั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
หาคนที่นำเด็กทารกมาทิ้งเอาไว้แล้วก็เด็กทารกที่พบเนี่ย
ต้องนำไปผ่าชนะสูตรตรวจ ดี เอ็น เอ ที่นิติเวชโรงพยาบาลสมุทรปราการค่ะ
ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะตั้งใจทำแท้ง
เอาเด็กออกอาจจะตกเลือดแล้วก็ทำอะไรไม่ถูก
ก็เอาเด็กมาห่อผ้าฝังดินซะเลยอะไรแบบนี้
ค่ะก็เป็นไปได้หลายแนวทางนะคะ